คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้นะต้องบอกว่าเหมือนเป็นบททดสอบชีวิตเลยอะ

คือไม่รู้จะเลือกระหว่างความถูกต้อง หรือว่าความเหมาะสมหรือความสมควร
คือเรื่องของเรื่องนะคะผู้หญิงคนหนึ่งมีแฟน
ถูกจับคดียาเสพติดก็ไปหาเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนรักแล้วนะ
บอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมแบบช่วยหาเงินมาแบบประกันตัวแฟนหน่อย
เพื่อนน่ารักมากนะเพื่อนก็ช่วยเอาโฉนดที่ดินเอาเงินมารวมแล้วในมูลค่าล้านกว่าบาท
ประกันตัวให้แล้วเพื่อนก็บอกว่าเธออย่าให้แฟนเธอหนีนะ
เพราะถ้าหนีปุ๊บเนี่ยหลักประกันที่เขาเอาไปค้ำไว้ก็จะโดนยึดหมดถูกไหมคะ
ถูกต้องฮะ แล้วหนีไงหนีไปกับตัวผู้หญิงที่เป็นเพื่อนนี่แหละ
เพื่อนตามมาเจอ สภาพเป็นยังไงไปดูค่ะ ครับ
นี่ คือเพื่อนอะ ลุมตบใช้คำนี้เลยดีกว่าเพื่อนสนิทที่ให้โฉนดที่ดินให้เงินสดมาประกันตัวแฟนของเธออะ
ตบจนดั้งหักปากแตกเอาที่ช็อตไฟฟ้าช็อตหัวช็อตท้ายทอย

นี่คือแฟนของคนที่ถูกจับคดียาเสพติด

คือเธอมาร้องขอความช่วยเหลือว่าเธอถูกเพื่อนรุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
คนนี้คือคุณใบเตยนะคะอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เราส่งพี่ติไปคุยกับเธอหน่อยเธออยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนะคะ
เธอก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเธอถูกทำร้ายร่างกายเขียวช้ำไปทั้งหน้าเลยทั้งใต้ตาทั้งปากทั้งไทยทอย
บอกเนี่ยเนี่ยคุณติดูสิเย็นไปหมดเลยอะ
คือเรื่องของเรื่องคืนเกิดเหตุเธอบอกว่า เพื่อนโทรมาบอกว่าให้ไปนั่งเล่นที่ห้องหน่อย
เพราะว่าสามีเพื่อนมีกิ๊กเธอก็เข้าไปหานั่งคุยนั่งอยู่สักพักนึง
มีกระบะคันหนึ่งขับมาจอดหน้าบ้านก่อนที่นางสาวตูนจอยแล้วก็แต่จะลงมาจากรถ
ตูนกับจอยเดินมาหาเธอแล้วพูดว่าเจอตัวจนได้นะเตย
แล้วกระชากหัวเลยค่ะจิกหัวลากออกไปขึ้นรถแต่เธอขัดขืน
ตูนเลยเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตใส่หลังแล้วก็หัว
แล้วสามคนก็ช่วยกันลากตัวเธอไปหน้าบ้านตบตีลากขึ้นรถ
ติบอกฟังความข้างเดียวไม่ได้ขอไปไล่ดูกล้องวงจรปิดหน่อย
ทุ่มห้าสิบนาทียี่สิบหกมกราคมนี่ค่ะ
วงจรปิดก็จับภาพได้ว่ามีกระบะขับเข้ามาจอดที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ก็ตรงกับคำบอกเล่าของคุณเตย พอกระบะเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จอดจอดเสร็จมีคนลงจากรถ
พอมีคนลงจากรถก็ได้ยินเสียงคนนี่ ร้องกรี๊ด เนี่ยกรี๊ดช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แล้วมีเสียงบอกไปขึ้นไป เนี่ย แล้วรถกระบะก็ขับออกไป
คุณใบเตยเล่าให้พิติฟังต่อบอกว่าพอขึ้นรถมาได้แต่เป็นคนขับพาไปที่อำเภอวังม่วง
ส่วนตูนกับจอยนั่งประกบเธออยู่ด้านหลังแล้วรุมตบตีเธอจนน่วมตลอดทาง
แต่พูดขึ้นมาว่าเธอเป็นคนทำให้เสียเงินประกันที่ไปวางประกันให้แฟน
แล้วก็ตบตบตบตบตบตบจนเหนื่อยอะค่ะ ตบจนตูนกับจอยเหนื่อยแล้วก็เลย
หยุดตบไปเองแต่ก็พาไปที่บ้านหลังนึงแล้วก็รุมทำร้ายร่างกายใบเตยอีก
จนกระทั่งตำรวจโทรศัพท์มาหาตูนบอกว่าให้พาเตยกลับไปส่งบ้านเพราะว่าน้องสาวเตยไปแจ้งความ
ทีนี้พอไปถึงก็เลยบอกอ่างั้นไปคุยต่อหน้าตำรวจไปที่สพเลยนะคะ
พามาสพหน้าพระลานเจรจาพูดคุยกันใบเตยบอกกับตำรวจว่าจะไม่เอาเรื่องตูนกับพวก
โดยเธอบอกว่าตอนนั้นน่ะเธอกลัวกลัวจะโดนรุมทำร้ายอีก
ก็เลยบอกตำรวจไปแบบนั้นว่าจะไม่เอาเรื่องแต่พอเสร็จจากโรงพัก
น้องสาวก็พาใบเตยไปหาหมอผลตรวจออกมาเนี่ย
ฟกช้ำตามใบหน้ากระดูกจมูกหักเลยปรึกษากันในครอบครัว
ตัดสินใจนำหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีค่ะ สาเหตุที่เธอถูกทำร้ายมันต้องมีใช่ไหม
คือพี่ติก็ถามว่าเอาจริงแล้วคุณทะเลาะอะไรกันมาก่อนหรือยังไงเหรอ
ทำไมถึงเขามารุมทำร้ายคุณแบบนี้เธอก็เล่าว่าสามเดือนก่อน
แฟนนุ่มเธอถูกออกหมายจับคดียาเสพติดเธอเลยไปขอให้ตูนช่วยเหลือหน่อย
ตูนก็ช่วยนี่คือแฟนนุ่มนะคะที่ว่าโดนจับคดียาเสพติดอะ
ตูนช่วยด้วยการเอาหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินและเงินสดนะคะ
มูลค่าหนึ่งล้านสองแสนบาทไปประกันตัวให้เพื่อต่อสู้คดีแต่ตูนบอกเตยแล้วนะว่าเตย
เตยต้องดูตุ๊ดนะตุ๊ดคือแฟนชื่อต่อเต่าหมดเลยนะ
ตูนบอกเตยว่าดูตุ๊ดให้ดีดูแฟนให้ดีอย่าให้เขาหนี
เพราะถ้าหนีเนี่ยเงินประกันเนี่ยมันจะหายไปหมดเลย
มันจะโดนยึดไปหมดเลย เตยยังให้คำมั่นกับตูนว่าไงรู้ไหมคะ อ๋อใช่ครับ
แฟนฉันไม่หนีแน่นอนถ้าหนีอะให้มากระทืบได้เลยนั่นพูดเอาไว้แล้ว
แต่ตัวแฟนเหมือนจะรู้ว่ายังไงก็โดนติดคุกแน่
แล้วไม่อยากติดนาน เลยจะหนีค่ะเตยบอกพอเธอรู้ว่าแฟนมีท่าทีจะหลบหนีอะ อ่า
โทรหาตูนทันทีเลยนะ จะบอกตูนว่าเธอแฟนฉันจะหนีนะ อ่า
แต่ติดต่อตูนไม่ได้เธอว่าอย่างนี้ติดต่อตูนไม่ได้ค่ะ
แล้วแฟนก็ชวนหนีไปชายภูมิเลยตัดสินใจไปกับแฟน
พี่ติถามแทรกขึ้นมาขอโทษนะน้องเตยพี่ถามนิดนึง

เตยบอกว่าก็หนูรักเขาอะ หนูรักเขามากก็เลยไป
จนกระทั่งถึงวันที่สารนัดฟังคำพิพากษาก็แน่นอนเขาหนีใช่ไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นหลักประกันในการค้ำประกันประกันตัว ซึ่งเอามาจากตูนและแต่
ก็ถูกสารยึดเอาไปหมดเลยค่ะเพราะผู้ต้องหาหนีการประกันตัวไง
จะทำร้ายสุดท้ายพอตำรวจตามจับตัวแฟนเธอได้

ใบเตยก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ได้ติดต่อพูดคุยเรื่องที่เกิดขึ้นกับอีกฝ่าย
จนตูนแต่และจอย ตามตัวเจอแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยล่ะค่ะ
คิดว่าเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เขาโดนยึดเงินไงคะพี่หนูก็เข้าใจอยู่แต่แบบ หนูกลัวมันไม่จบอะ
เขาไม่จบแน่นอนเพราะเขาไม่จบอะยังไงเขาก็กระทืบหนูอีก
ถ้าเกิดแบบอะไรอย่างนี้หนูดูแล้ว
ก่อนหน้านั้นหนูไปตกลงกับเขาว่าหนูอะให้เขากระทืบได้เลย
ถ้าเกิดว่าเอาตัวมันถ้ามันหนีไปได้อย่างนี้ให้เขากระทืบ
แต่หนูก็หนีไปกับมันด้วยก็สงสาร

ก็เหมือนว่าเขาก็หนีไปบ้านเกิดเขาที่ชายภูมิค่ะหนีไปเดือนนึง

ที่เอาเงินมาค้ำประกันให้แฟนจนโดนยึดให้ถึงที่สุด

เราไปหาตูนที่บ้านเลยนะ
อยากฟังเรื่องจากฝั่งของตูนเหมือนกัน

เสียดายไม่เจอนะคะเพราะว่าตูนกำลังไปหาทนายความค่ะ
แต่เจอคุณแม่ตูนแล้วก็เพื่อนสนิทตูนนะคะ

คือเตยกับตูนสนิทกันสนิทกันมาก
สนิทถึงขั้นที่ว่าใบเตยเนี่ยมากินนอนทำงานอยู่ที่บ้านเลยแหละ
แล้วตูนก็คอยช่วยเหลือเตยมาโดยตลอด
พอแฟนของเตยติดคุกก็มาขอให้ตูนช่วย

สองก็รู้มาว่าแฟนของเพื่อนเนี่ย

เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลไม่นานมานี้
ตูนเลยไปขอให้แต่ให้เพื่อนอีกคนนึงอะ

เอาโฉนดที่ดินมาวางเป็นหลักทรัพย์ประกันตัวให้
และเอาเงินสดของตูนเองอีกกว่าเก้าหมื่นบาท

แต่สุดท้ายสิ่งที่เตยทำเขาใช้คำนี้

เพราะฉะนั้นตูนกับเพื่อนโดนยึดหลักทรัพย์ที่ประกันตัวไปหมดเลย

และที่ผ่านมาเตยไม่เคยมาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
รู้ไหมว่าตอนนี้หลักทรัพย์โดยเฉพาะที่ดิน

มันจะถูกขายทอดตลาดไปแล้วอะ โอ้โห
ใช่ เรื่องนี้ทนายรณรงค์บอกแบบนี้นะคะว่าอันนี้ฝากเอาไว้ถึงหลายๆคน

ถ้านายประกันมีการทำสัญญาตกลงเอาไว้เนี่ย
สามารถเอาสัญญานี้ไปฟ้องร้องได้ว่า
เราให้คุณยืมเงินส่วนนี้เพื่อไปประกันตัวนี้นี่
ถ้ามันมีสัญญาเป็นรายละอักษรเอาไปฟ้องได้เลย
แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำสัญญา
เป็นแค่สัญญาใจสัญญาแค่คำพูดเพราะเชื่อใจกัน
คุณจะไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้เลย โอ้โห ตอนนี้ตำรวจสภหน้าพระลานอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาล
มาประกอบสำนวนในการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ